คุณผู้ชมไปดูหน่อยรถกระบะคันนี้ขับมาดีทำไมไฟมันลุกท่วมเลยนะครับ
เหตุเกิดที่แจ้งวัฒนะนี่เองฮะ

ไฟไหม้

นี่ครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานตอนเย็นนะฮะ
โอ้โหแล้วแจ้งวัฒนะคุณผู้ชมดูรถติดติด
รีบขับรถไปให้ไกลจากรถกระบะคันนี้เลยนี่ฮะ

ท่วมคันอะ โอ้โหนี่แล้วรถก็กำลังหนาแน่นเลยด้วยนะคะ ครับ ครับ
ควันมันออกมาก่อนแล้วคนขับรถกระบะก็วิ่งมาเปิดไอ้ประตูด้านหลังอะ
กะจะระบายควันแต่คุณผู้ชมพอออกซิเจนมันเข้าไปเจอกับไฟข้างใน
คราวนี้มันลุกฟุบแล้วมีเสียงระเบิดดังขึ้นหนึ่งครั้ง นะฮะ ค่ะ
โอ้โห มีผู้ชายนะครับเสื้อสีฟ้าเป็นพนักงานก่อสร้าง
รถไฟฟ้าตรงนั้นน่ะ กับพลเมืองดีนะครับวิ่งเอาถังดับเพลิงมาฉีดฉีดฉีดฉีดฉีด
แต่ไม่อยู่ไฟมันแรงจริงดูสิครับ
คนถ่ายคลิปบอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับอันตรายนะครับสาเหตุที่ไฟไหม้นะฮะ
คือรถคันเกิดเหตุเนี่ยบรรทุกถังอะไรสักอย่าง แล้วมันระเบิด
เป็นรถของพี่สาวเพื่อนสาเหตุที่ไฟไหม้จริงแล้วเพราะว่า
ที่ชาร์จแบตโซล่าเซลล์มันร้อนมาก เลยเกิดระเบิดกระทันหันนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชม ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นก็ชื่นชมพี่
เสื้อฟ้าพลเมืองดีนะครับที่เอาถังดับเพลิงมาช่วยดับไฟครับ